ขับรถชนมอเตอร์ไซค์ไม่พอนะคะ
นี่ลากเขาไปเนี่ยติดใต้ท้องรถกระบะลากเขาไปเนี่ย

โอ้โหนี่คือข้ามอำเภอข้ามเขตไปเยอะมากเลยนะคะ
สุดท้ายต้องให้ชาวบ้านแล้วก็ให้คู่กรณีเนี่ย
เขาขับเขาขี่ไล่ตามไปไม่ยอมหยุดสักที
จนมุมที่ไหนไปดูค่ะ
นี่ค่ะเป็นนาทีที่กระบะคันนึงวิ่งลากมอเตอร์ไซค
ติดอยู่ใต้ท้องรถหนีการสกัดจับของคู่กรณีและชาวบ้านนะคะ
นี่คือลากไปตั้งแต่หน้าหาดอ่าวนางในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
มุ่งหน้าเข้าเขตเมืองจนสุดท้ายเนี่ยนะคะ
ขับหนีเนี่ยเห็นไหมไฟลุกน่ะเพราะลากไปเรื่อยอะค่ะ
เข้าไปในไหนรู้ไหมคุณ ค่ายตำรวจตระเวนชายแดน สี่สองหก ที่ถนนเพชรเกษมขาออก ที่ไหนฮะ

ตำรวจคุมตัวไงคะ ลากไปน่ะยี่สิบกิโลเมตรอะค่ะ
เบื้องต้นสภาพที่เจอนะคะคือซากมอเตอร์ไซค์

มอเตอร์ไซค์ติดอยู่ใต้ท้องรถนะคะยับเยินเลยทีเดียว
คนขี่ล่ะหลายคนเป็นห่วงคนขี่ใช่ไหม คนขี่คือนายอารัตอายุเพิ่งจะสิบแปดปีเองคุณผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับ
เพราะดีได้รับบาดเจ็บนิดเดียวที่แขนขวา

ไม่ได้ถูกลากไปกับซากมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะครับ
กระบะคันต้นเหตุเนี่ยนะล้อหน้ากระจกหน้าแตก
นางสาวสุกัญญาบริมาตรวัย ยี่สิบสาม ปีกับนายสรศักดิ์วัย สิบแปด ปีที่นั่งมาในรถเนี่ยรอพบตำรวจอยู่
แล้วใครคือคนขับ คนขับหนีไปแล้วนะคะอายุสิบแปดปีชื่อก๊อฟ

ก่อนเกิดเหตุกอล์ฟเนี่ยคือแฟนนุ่มของเธอก็ไปนั่งดื่มกินกันที่ร้านอุ้ยแฟนอายุสิบแปดนะนั่งดื่มกินกันที่ร้านเหรอ
นั่งดื่มเกียงที่ร้านก่อนก็แล้วกันเนาะก็มีเธอกับนายสรศักดิ์นั่งอยู่ด้วยกันสักพักนายอารัฐก็คือเจ้าของมอเตอร์ไซค์ค่ะ
กับเพื่อนอีกสองคนมานั่งดื่มที่โต๊ะใกล้กัน
เธอก็เข้าไปต้อนรับเหมือนลูกค้าทั่วไปก็หน้าที่เธอเนาะ
เพื่อนนายอารัฐก็ส่งเหล้าให้เธอดื่ม
ก๊อฟแฟนนุ่มหึงไงหึงหวง
แล้วแก้วเหล้าที่ถือมันเกิดตกพื้น
ไม่รู้เหมือนกันว่าตกได้ยังไงแต่มันตกก็เลยคราวเนี้ย

ของร้านก็เลยมาห้ามให้แยกย้ายกันไป

เขาบอกว่านายอารัฐคู่กรณีขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้า
อล์ฟเบรกไม่ทันก็เลยชนเขาอย่างจัง

ก็เลยขับหนีมาเรื่อย

ก็พยายามเล่นแกก็ไม่ก็จดแต่ก็คือแบบด้วยความเป็นลูกก็กลัว

บอกว่าฝั่งนู้นมันมาเยอะว่าฝั่งเราฝั่งเรามีกันสามคน
เขาเริ่มก่อนก็คือเรื่องมันมาจากปณีคือน้องเป็นพีอาอยู่ในหมากกี้

ซึ่งก็เลยคือลูกค้ามันก็ต้องยืนเล่าปกติอยู่แล้ว
แต่ว่าฟังเราก็มีง่วงบางใช่ก็แค่ไปล้างมือลบมา
น้องก็เลยมาอัดเป็นน้องไป ก็ ว่าคิวแหกหูเลือดออก
ซึ่งเบื้องต้นนะคะเราไปคุยกับนายอารัฐเจ้าของมอเตอร์ไซค์ผู้เสียหายค่ะ
นายอารักษ์กับเพื่อนเองก็ยอมรับตรงกันนะคะว่า
มีปัญหากับฝ่ายรถกระบะจริงในสถานบันเทิง
ก็คือในกอล์ฟอะค่ะไม่พอใจที่พวกนายอารัฐยื่นแก้วเหล้าให้แฟนสาวที่เป็น พี อาร์ ของร้าน

ก็เลยมีปัญหาทะเลาะกันอยู่ในร้านสถานบันเทิง
แต่ทีนี้นายอารัฐเล่าบอกว่าแล้วพอถูกกระบะชนปุ๊บแล้วลากมอเตอร์ไซค์ไป
นายอารักษ์ก็เลยให้เพื่อนกับชาวบ้านช่วยกันไล่ตาม
ก็มีมอเตอร์ไซค์ประมาณสักห้าถึงหกคัน
รถยนต์ชาวบ้านอีกสามคันที่ขับตามมาตลอดทางเพราะก็กลัวว่าจะโดนชนแล้วหนี
เบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็จะเชิญทั้งหมดไปให้ปากคำ
ครับ ต้องรอการตรวจสอบนะฮะว่าตกลงแล้วมันยังไงกันแน่